คุณผู้ชมคะจับได้แล้วนะคะในโม่งค่ะมือยิงหมวดโย่งจนเสียชีวิตภายในปั๊มน้ำมันที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
วดโย่งเนี่ยเป็นตำรวจน้ำดีเข้าไปตักเตือนกลุ่มของผู้ก่อเหตุที่ไปรวมกลุ่มกัน
ดื่มเครื่องดื่มมึนเมาเปิดเพลงเสียงดังอยู่ภายในปั๊มน้ำมันแต่ในโม่งเนี่ยยิงเลย
ครับยิงเข้าไทยทอยด้านหลังยิงเสร็จขึ้นรถหนีกันไปก่อนหน้านี้บางส่วนไปมอบตัวบอกผมไม่ได้ยิง
ผมไม่เกี่ยวในโม่งอะยิงในโม่งอะหนีมีภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อวานนี้ที่ให้ดูไปบขสไปซื้อตั๋ว
หนีไปไหนไม่รู้ตามจับได้แล้วนะคะหนีไปอยู่ชนบุรีไปดูจังหวะที่ตำรวจไปควบคุมตัวในโม่งมือยิงค่ะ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

สืบสวนภูธรภาคสองนะคะ แกะรอยเส้นทางหลบหนีจนรู้ตัวว่าในโม่งมันหลบอยู่ที่นี่ นายสิทธิพงษ์จ่าสะอาดหรือในโม่งนะคะ มาเช่าห้องอยู่ในอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีเจ้าหน้าที่ก็แกะรอยได้ นี่คือการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่นะคะ พครับ อจับได้แล้วเนี่ยในโม่งรับสารภาพว่าก่อเหตุจริงๆ อ้างว่าเมาค่ะ แล้วคิดว่าผู้ตาย ครับ อืม
เป็นนักเลง เป็นนักเลงจากไหนก็ไม่รู้มาเตือนเขา อ่า
ไม่รู้ว่าเป็นตำรวจก็เลยก่อเหตุ
นี่นะคะคำรับสารภาพของในโม่
คือจะเป็นตำรวจหรือไม่ตำรวจคุณก็ยิงเขาไม่ได้
ถูกต้องค่ะ นี่นะคะ
แล้วจากข้อมูลนี้บอกว่าบ้านก็อยู่ใกล้กับหมวดโย่ง

ใช่ค่ะแล้วหมวดโย่งเนี่ยเป็นตำรวจน้ำดีจริงนะคะ

คือเพิ่งเสร็จงานเพิ่งปฏิบัติหน้าที่เสร็จ
ขี่รถจักรยานยนต์ไปดูความเรียบร้อย

ไม่อยากให้มีการมั่วสุมกันแพร่ระบาดโควิดสิบเก้า
แล้วก็ไปเจอวัยรุ่นกลุ่มของในโม่งเนี่ย
ไปดื่มเหล้ากันเปิดเพลงเสียงดังเข้าไปเตือน

ร้อยตำรวจรีชาญวิทย์ดิตเจริญอายุห้าสิบสามปีหรือหมวดโย่งนะคะ
คือแม้ว่าตอนที่ไปเจอกลุ่มพวกในโม่งเนี่ย

แต่ท่านไปเตือนค่ะแล้วท่านไปคนเดียวนะคะ
แต่คุณเขียนมาสอนด้วยทรงผมด้วยลักษณะการเข้าไปเนี่ย
ตำรวจหรือว่านักเลงหรือชาวบ้านเนี่ยมัน มันน่าจะพอดูออก
ที่สำคัญในโย่งเป็นเด็กแถวบ้านหมวดโย่ง

แล้วเพื่อนบางคนของในโม่งที่มามอบตัวก่อนเนี่ย
บอกว่าผมผมรู้เลยว่าผมเห็นผมก็รู้ว่านี่คือตำรวจ

แต่แวะมาดูความเรียบร้อยภายในปั๊มน้ำมันที่เกิดเหตุก่อน
ด้วยความที่ใจปฏิบัติหน้าที่
เห็นวัยรุ่นมันมั่วสุมกันอยู่อะ
อีกสองกิโลถึงบ้าน แล้วบ้านหมวดโย่งกับบ้านในโม่งห่างกันสองร้อยสี่สิบเมตรค่ะ
ใช่เป็นคนในระแวกเดียวกันเคยเห็นหน้าค่าตากันค่ะ
โอ้โหแล้วจะมาอ้างว่าผมไม่รู้ว่าเป็นตำรวจ
อ้างว่านึกว่าเป็นนักเลงค่ะบ้านคุณใกล้กันแค่สองร้อยเมตรเองนะคะ
คุณต้องเคยเห็นหน้ากันบ้าง แล้วในโม่งเนี่ยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ประวัติเนี่ยนะคะค้ายาเสพติดที่จังหวัดสะแก้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบลักทรัพย์นะคะในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองถูกจับคดียาเสพติดนะคะ
พ้นโทษเมื่อเดือนเมษายนปีที่แล้วอะค่ะ
แปดกุมภาพันธ์ปีนี้ก็คือเมื่อวานนี้
มายิงหมวดโย่งจนเสียชีวิตค่ะนี่คือประวัติของในโม่ง
คุณผู้ชมคะในโม่งอายุยี่สิบสามครับ
แต่ประวัติก่อเหตุโอ้โหย้อนกลับไปตั้งแต่ปีห้าหก
นี่นะคะ การบุกจับในโม่งนะคะ
ก็คือเหตุการณ์ที่เล่าให้ฟังนะคะเพราะว่าในโม่งยิงตำรวจเสียชีวิตนะคะ
ร้อยตำรวจรีชาญวิทย์ดิจเจริญอายุห้าสิบสามปี
หมวดโย่งรองสารวัตรสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดสุพรรณบุรี
หมวดโย่งไปเตือนกลุ่มของในโม่งที่นั่งกันอยู่เจ็ดแปดคนนะคะ
ล้อมวงดื่มเหล้าเปิดเพลงดังในปั๊มน้ำมันที่อำเภอเมืองสุพรรณบุรี
ปรากฏว่าวัยรุ่นไม่พอใจ มีคนนึงเดินอ้อมมาด้านหลัง
จ่อยิงที่ไทยทอยของหมวดโย่งหนึ่งนัดมือยิงคนนี้ก็คือในโม่งนะคะ
พอยิงเสร็จก่อเหตุเสร็จก็วิ่งขึ้นรถกันมีทั้งรถกระบะมีทั้งรถจักรยานยนต์
หนีกันออกไปแยกย้ายกันหนีไป หมวดโย่งก็เสียชีวิตเลย
สุพรรณบุรีนะคะครับแล้วก็ต้องสอบสวนค่ะ
กลุ่มเพื่อนของผู้ก่อเหตุมอบตัวกันไปก่อนหน้านี้ที่เมื่อวานนี้เรานำเสนอข่าวไปนะคะ
ที่สพเมืองสุพรรณบุรีก็มีนายสมโพธิทองลิ้มหรือในกล้องอายุยี่สิบหกปี
นายนัทพลสันติธรรมเมธีหรือปุ๊กลุกอายุยี่สิบหกปี
นายมนชัยสนิทหันหรือรันอายุยี่สิบสองปี
รันเนี่ยเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์พาในโม่งมือยิงหลบหนีไปในคืนเกิดเหตุนะคะ
ตำรวจแยกสอบปากคำทุกคนเลยค่ะนี่นะคะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้นะคะ
หลังจากก่อเหตุเนี่ยหนีกันแบบนี้ในโม่งอะค่ะ
ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของในรัน หนีไปไปที่ห้องเช่า
เป็นหอพักไม่มีชื่ออยู่หน้าวัดพระธาตุครับ
ที่ตำบลรั้วใหญ่อำเภอเมืองสุพรรณบุรีนี่นะคะเส้นทางการหลบหนี
พอหกโมงเช้าในโม่งเนี่ยไปขึ้นรถตู้
ขนส่งสุพรรณบุรีไปขนส่งสายใต้ใหม่ แล้วก็ไปสมุทรสาคร
ขอเงินจากเพื่อนครับแล้วไปหลบอยู่ที่ห้องเช่า
ในพื้นที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีแล้วก็ถูกจับตัวในที่สุดนะคะ
รวมระยะเวลาหลบหนีเนี่ยยี่สิบเอ็ดชั่วโมงสามสิบนาที
สุดท้ายโดนรวบตัวค่ะ นี่เป็นภาพที่บขสสุพรรณบุรีนะฮะ
ที่เป็นร่องรอยหลักฐานเนี่ยฮะตอนไปซื้อตั๋ว
ใช่ค่ะคือเพื่อนเพื่อนที่ไปมอบตัวก่อนหน้านี้ค่ะ ครับ
ก็บอกว่าผมไม่ได้ยิงผมไม่ได้ก่อเหตุก็โยนไปในโม่ง
แล้วก็บอกว่าในโม่งไปไหนก็ไม่รู้แล้วก็ได้ภาพนี้มา
ตำรวจตามไปที่ห้องพักของเพื่อนใช่ไหมฮะแล้วก็ไปเจอคนที่อยู่ที่ที่นั่น
เขาบอกในโม่งเนี่ยให้ขี่รถมาส่งที่นี่ให้หน่อยนะครับ
สุดท้ายจับได้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมาแถลงผลการจับกลุ่มคดีนี้นะครับ
ก็รวมผู้ต้องหาทั้งหมดเลยนะฮะในโม่งนะฮะ
มือยิงที่เป็นมือปืนนะครับ ที่ยิง หมวดโย่งจนเสียชีวิตนะครับ
มีนายสมโพธิหรือว่าในกล้องที่เป็นเจ้าของปืนมีนายมนชัยหรือว่านายรัน
ที่เป็นคนพาในโม่งเนี่ยหลบหนีนะครับทั้งหมดนะฮะ
ก็ถือว่าเป็นผู้ต้องหาที่ร่วมกันก่อเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ
ของกลางก็มีปืนจุดสามแปดหนึ่งกระบอกรถกระบะหนึ่งคัน
และจักรยานยนต์อีกสองคันนะฮะ จากการสืบสวนนะครับ
ทำให้ทราบว่าก่อนเกิดเหตุหมวดโย่งเนี่ยเสร็จจากการปฏิบัติงานสายสืบนอกเครื่องแบบ
ในคดียิงลูกเจ้าของรีสอร์ทที่อำเภอศรีประจันทร์ถ้าท่านยังจำได้ นะฮะ ค่ะ
แล้วก็เข้าไปที่ปั๊มน้ำมันก่อนกลับบ้านเจอกลุ่มผู้ต้องหานั่งดื่มเหล้ากันอยู่หน้าห้องน้ำของปั๊ม
เปิดเพลงส่งเสียงดังรบกวนคนอื่นด้วยก็เลยเข้าไปตักเตือน
ช่วงของโควิดสิบเก้ากลุ่มผู้ต้องหาก็เลยไม่พอใจนะครับ
ก่อนที่ในโม่งจะฉวยจังหวะเนี่ยเดินอ้อมมาด้านหลังของหมวดโย่ง
แล้วใช้ปืนเนี่ยที่เป็นปืนพกนะฮะยิงใส่จุดที่เป็นท้ายถอย
วดโย่งก็ล้มลงนะฮะบาดเจ็บสาหัสแล้วไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ส่วนในพวกนี้ก็ตามภาพในกล้องวงจรปิดเลย
จักรยานยนต์ขี่กันออกไปบ้างขึ้นรถกระบะขับกันออกไปบ้าง
ตำรวจชุดสืบสวน ร่วมกับกองปราบนะครับลงพื้นที่ติดตามตัวแล้วก็แกะรอยจากกล้องวงจรปิด
จนทราบว่าในโม่งเนี่ย คนที่เป็นมือปืนคนก่อเหตุหนีไปขึ้นรถตู้ที่บขสสุพรรณบุรี
แล้วเดินทางไปสมุทรสาครไปขอเงินจากเพื่อน แล้วหนีอีกต่อหนึ่งนะฮะ
กบดานอยู่ที่ห้องเช่าที่ศรีราชาจังหวัดชนบุรี
โอ้โหแล้วไปพื้นที่เสี่ยงแบบเข้มข้นสีแดงตอนนี้ด้วย

ตำรวจก็ไปจับกลุ่มได้นะครับพร้อมกับปืนของกลางนะฮะ
ตอนที่ไปจับเนี่ยตามภาพที่ท่านเห็นนะฮะเขาก็ไม่ได้ขัดขืนอะไรนะครับ
แต่สีหน้านี้เรียบเฉยนิ่งเฉยมาก

เป็นปืนกระบอกเดียวกับที่ใช้ยิงหมวดโย่งเสียชีวิตจริงนะครับ
จากการสอบสวนนะฮะในโม่งหลังจากถูกจับกลุ่มให้
ไม่รู้ว่าคนที่ถูกยิงที่เขายิงไปเนี่ยเป็นตำรวจ
คิดว่าเป็นนักเลงมาหาเรื่องก็เลยยิงใส่
แต่ตำรวจไม่ไม่ปักใจเชื่อนะครับเพราะว่ามันขัดแย้งกับภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่เห็นว่ากลุ่มผู้ต้องหายืนคุยอยู่กับหมวดโย่งประมาณสิบนาที
ก็เค้นสอบจนสุดท้ายในโม่งเนี่ยยอมรับสารภาพนะฮะ
นี่ครับทุกผู้ชมครับผู้ต้องหาในโม่งเนี่ยยอมรับสารภาพว่า
เคยถูกหมวดโย่งตักเตือนมาแล้วเกี่ยวกับพฤติกรรมทำนองนี้ นะฮะ
ทำให้มีความโกรธแค้นส่วนตัวสะสมเอาไว้ พอคืนวันเกิดเหตุ
หมวดโย่งมาเตือนอีกด้วยความมึนเมา ก็เลยไปขอปืนจากนายสมโพธิ
เอามายิงหมวดโย่งนี่ฮะ ค่ะอืม
ข้อได้จริง ก็มีข้อมูลอยู่บางส่วนว่า
ทั้ง หมวดชันวิทย์แล้วก็ตัวผู้ก่อเหตุเนี่ย
เคยถูกตักเตือนในลักษณะเช่นนี้
แล้วก็มีความบาดหมางกันมา
อาจจะเป็นเหตุโกรธเคืองกันมาก่อน

แต่ว่า ยืนยันได้ว่าก็น่าจะมีเจตนานะครับ หรือไตร่ตรองไว้ก่อน
รวมกลุ่มกันวันนั้นเนี่ยสิบคนนะครับถูกแจ้งข้อหาฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉินด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ
ถูกแจ้งข้อหาให้การช่วยเหลือและพาผู้ต้องหาหลบหนีนะครับ

จากการแถลงข่าวตำรวจนะครับ
ได้มอบเงินหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับ
ให้กับครอบครัวของหมวดโย่งเป็นการช่วยเหลือเบื้องต้นด้วยนะครับ

สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็มอบเงินช่วยเหลือภรรยา
และลูกสาวคนโตที่มารับเงินช่วยเหลือเบื้องต้นนะครับ
จนถึงขณะนี้ครอบครัวบอกว่ายังทำใจไม่ได้นะครับ
ไม่ขอให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมในขณะนี้

บอกกับเราว่าพี่ชายรักและภูมิใจในอาชีพตำรวจมาก
ที่ผ่านมาคนในครอบครัวก็เป็นห่วงพี่ชายตลอด
เนื่องจากพี่ชายเนี่ยเป็นคนตั้งใจนะทำงานจริงจังตั้งใจทำงานมากนะครับ
แล้วก็เป็นคนที่มีบุคลิกจะพูดจาโผงผางหน่อย
หลังจากตำรวจจับกลุ่มคนร้ายได้ส่วนตัวก็ดีใจ
แต่ยังไม่มีโอกาสได้ฟังคำขอโทษจากปากผู้ต้องหาเลยนะฮะ
แต่ก็มองว่าคำขอโทษก็ยังน้อยเกินไป
กับการที่เขาต้องสูญเสียพี่ชายกับการที่ครอบครัวของพี่ชาย
ต้องสูญเสียสามีสูญเสียพ่อ
พี่ชายเนี่ยมีลูกสาวสามคนนะครับนี่ฮะซึ่งสองคนเนี่ยยังเรียนไม่จบนะครับ
ถึงขั้นที่พี่ชายเนี่ยเคยบอกกับลูกสาวคนโตไว้ด้วย
บอกคือถ้าจะมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย ลูกต้องอย่าทิ้งน้องนะ
ดีใจที่ทางทางตำรวจได้จับคนร้ายได้

ก็คงสบายใจ ครับ ปกติแล้วร้อยตำรวจตรีชาญวิทย์เนี่ยคือเอ่อปฏิบัติ ปฏิบัติหน้าที่ตำรวจสายสืบมานานหรือยังอะคะ ก็

ไม่กังวลครับเพราะว่าเราเชื่อมั่นทางทางเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่แล้ว
เพราะอีกอย่างหนึ่งทางพี่ชายผมก็เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ด้วย
อย่างที่ทาง ที่ผมดูข่าวนะฮะว่า
ทาง เจ้าที่ตำรวจยังยังโดนกระทำแบบนี้เลย
แล้วประชาชนอย่างเราเนี่ยจะจะปลอดภัยไหม
นะครับเพราะเดี๋ยวนี้มัน วัยรุ่นมันก็เหิมเกริมเยอะนะครับ
ปล่อยเป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายแล้วก็ เขาก็ชดใช้กรรมของเขาเอง
เตือนพี่อยู่ครับเพราะว่าพี่แกเป็นคนตรงตรงมากแล้วก็ บูมบามใจร้อนนิดนึง
แต่ก็คือแกก็มีเหตุผลเป็นคนมีเหตุผลแต่แกเป็นคนที่จะกล้าตัดสินใจนะครับ
เขาก็เป็นที่รักของคนสวนแตงทั้งหมดนะครับเพราะเขาอยู่ที่นี่ก็สามสิบปีแล้วครับ
คุณผู้ชมคะหลังจากแถลงข่าวเสร็จสิ้นเนี่ยนะคะ
ตำรวจก็นำตัวในโม่งไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุ
แต่สุดท้ายก็ยกเลิกไป เพราะกลัวว่าจะมีเหตุชุลมุนวุ่นวายเกิดขึ้นน่ะนะคะ
ก็นำตัวเข้าห้องสอบสวนค่ะไปสอบปากคำอย่างละเอียด
ทีมข่าวก็พยายามจะสอบถามในโม่งถึงเหตุผลที่ทำลงไปนะคะ
แต่เจ้าตัวไม่ยอมตอบคำถามพูดแค่ว่าผมขอโทษผมผิดไปแล้วค่ะ
ส่วนบรรยากาศที่หน้าสพเมืองสุพรรณบุรีคนมากันเยอะมากคุณผู้ชม
นี่ค่ะ มารอดูหน้าผู้ต้องหาคุณภาคภูมิคุณผู้ชมค่ะ
แล้วที่แรกเนี่ยมีข่าวว่าจะพาไปทำแผนเนี่ยฮะ
สุดท้ายเลยต้องยกเลิกการทำแผนไงคะเพราะเนี่ยค่ะหน้าโรงพักคนมารอดูแบบเนี้ย ตำรวจบอก คงไม่รอดอะ เพื่อความ
ลอดภัยอะนะก็ ส่วนใหญ่มองว่าเหตุการณ์นี้คือมันอุกอาจมากอะค่ะ คนที่อยู่ในพื้นที่เขาบอกว่าคืออยากเห็นหน้าคนร้ายที่ยิงตำรวจเสียชีวิต ครับ
ก็เขาก็บอกว่าเสียดายนะคะที่ตำรวจไม่นำตัวไปทำแผนนะคะ
อยากดู เขาผ่านมาก็มาเห็นเขาก็จอดดูเหมือนกันอยากดูคนร้ายว่าหน้าตา

เจ้าหน้าที่ ก็ไม่ได้ว่าจะปกป้องอะไรผู้ต้องหาที่ก่อเหตุในคดีต่างนะฮะ
แต่เวลาทำแผนแล้วมันเกิดความวุ่นวายหรือถึงขั้นทำร้ายหรือ
เจ็บหนักเจ็บมากเจ็บน้อยหรือเกิดบานปลายถึงขั้นเสียชีวิตเนี่ย
คดีมันจะเพิ่ม นะฮะคดีจะเพิ่มแล้วคนที่ไปทำร้ายเขาเนี่ย ค่ะ
เขาก็มีสิทธิ์ที่เขาจะฟ้องเฟ้องอะไรขึ้นมาเนี่ยมันก็จะแบบวุ่นวายเปล่า
ใช่ค่ะและบางครั้งผู้ต้องหาเองก็รู้สิทธิ์ของผู้ต้องหานะคะ
ผู้ต้องหาเองก็มีสิทธิ์ที่จะขอไม่ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพได้ด้วยนะคะ
คุณนฤทธบุญนิ่มทีมข่าวของเราได้คุยกับน้าชายและครอบครัวของในโม่งค่ะ
คือครอบครัวของในโม่งก็ไปเยี่ยมไปให้กำลังใจนะคะ
เล่าให้ฟังว่าในโม่งอารมณ์ร้อนชอบใช้ความรุนแรง
เป็นเด็กที่ไม่มีพ่อแม่ตั้งแต่เด็กอยู่กับน้าก็เลยชอบดื่มเหล้าเมาเหล้า
เคยถูกจับคดียาเสพติด ญาติญาติก็ยอมรับว่าในโม่งทำไม่ถูก
และสิ่งที่ทำคือมันแย่มากมาก่อเหตุยิงตำรวจแบบนี้ นี่นะคะ
แต่ญาติญาตินะคะเขาก็บอกว่าก็ในฐานะคนในครอบครัว
นะก็เป็นห่วงก็ต้องมาเยี่ยมแหละ
ก็เห็นคลิปนะตอนที่ตำรวจไปจับในโม่ง
ก็รู้สึกว่าโอ้โหในโม่งนี่ถูกจับ
ไม่รู้ว่า ตอนตำรวจไปจับเนี่ยในโม่งเจ็บหรือเปล่า
นี่นะคะตำรวจใช้กำลังหรือเปล่า
ญาติญาติก็บอกว่าตำรวจไม่ควรใช้กำลังขนาดนั้น

เฉยคนเงียบไม่ค่อยพูด

เป็นคนแบบ ใช่
ค่อนข้างอารมณ์ร้อนครับ

ไม่ชอบคนประเภทที่ว่าไปดุไปด่าไปว่าอะไร
แบบ คือว่าไม่ชอบอะไรที่ว่ามัน คือถ้ามันไม่ใช้พูดดีก็ได้

แต่เขาเป็นคนมีเหตุผลพอนะ

เขาบอกว่าไอ้คนที่อยู่กับเขาเมื่อคืนอะ

โม่งโดนเตะฟันหุบเข้าไปเลยเมื่อคืนที่จับ

ผมก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอดู
นี่สักทีเห็นหน้าเพื่อนเห็น
ตรงนี้ดูผมจะไปเปิดเขาก็ไม่ให้เปิดตอนที่
ผมดูในคลิปเขาตอนที่ไปจับนะครับมันก็มันก็ไม่ได้ยอม

คือญาติญาติของในโม่งก็สงสัยว่า

ถูกซ้อมไหมบาดเจ็บไหมรุนแรงเกินไปไหม

บอกมีข่าวว่าถูกซ้อมจนฟันหักฟกช้ำไปทั้งตัว
จะไปขอเปิดแมสดูเจ้าหน้าที่ก็ไม่ให้เปิด

ใช่ค่ะที่โดนจับแล้วแล้วก็นั่งลงแบบนี้นะคะ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ต้องถามตลอดนะครับ
ว่าปืนอยู่ไหนนะฮะ เราก็ให้ดูตรงนี้แล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ ใช่ค่ะ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะน้าสาวของในโม่งนะคะ
ก็เดินทางไปซื้อน้ำซื้อข้าวผัดกระเพราไปให้
ขอไปเข้าเยี่ยมอะนะคะครับแต่สุดท้ายเนี่ยถูกห้ามเยี่ยมค่ะ
เพราะว่ายังไม่ถึงเวลาให้เยี่ยม น้าสาวบอกว่าก็อยากจะให้กำลังใจหลาน
เพราะว่าโม่งก็เหมือนลูกชายอีกคนนึง แล้วก็อยากจะบอกว่าผิดก็ต้องยอมรับผิด
นี่นะคะก็อยากจะให้กลับตัวกลับใจถ้ามีโอกาสได้กลับออกมาจากคุก
โอ้โหมันสลดมันสลดมันสลดมันสลดมันสลดมันมันบอกไม่ถูกเลยอะ
เราเสียใจเราเสียใจไม่ไม่อยากให้เขาต้องต้องเป็นแบบนี้
อนาคตของเขาไม่น่าจะเป็นแบบนี้เขาน่าจะใจเย็นกว่านี้สักนิดนึง
ไม่น่าใจร้อนมากเราก็ทำหน้าที่ของเรา
ส่วนเขาทำผิดเขาก็ต้องรับรับผิดชอบในสิ่งที่เขาทำ
อยากเจออยากเยี่ยมเขาอยากเจอค่ะอยากเจออยากเยี่ยม
อยากบอกเขามากกว่าบอกว่าหนูต้องทำใจ
ทำผิดก็ต้องรับผิดรับผิดชอบในสิ่งที่หนูทำไป

ส่วนศพของหมวดโย่งนะคะเดี๋ยววันที่สิบหกกุมภาพันธ์
ญาติก็จะนำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่อำเภอเมืองสุพรรณบุรี
เป็นเวลาห้าคืนค่ะ ครับ อ่า ท่านผู้ชมครับ